มาด้วยทัศนคติแล้วพวกเขาก็มีปรัชญาเหมือนกันนะ

สิ่งสำคัญที่พวกเขาทุกคนต้องการในเกมกีฬา

เพื่อการลงสนามที่สมบูรณ์แบบ
เป็นสิ่งจำเป็นที่ใครหลายคนต้องการ
ยอดทีมชื่อดังขวัญใจชาวไทย
พวกเขาได้สิ่งที่พิเศษมากไปกว่านั้น
สิ่งที่มีนอกเหนือจากการฝึกซ้อมที่เข้มข้น
กล่าวกับเราว่าพวกเขาต้องมีความสุข
และทัศนคติที่ดีในการเล่นฟุตบอล

ผู้ถอดกันได้ฮัาตอบเนิสเพื่อเป็นผูลใหญ่แชก

อย่างเช่นถ้าเกิดเกิด๖๗นิ้ว

เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากเป็นคนที่ดี
หรือในลิเวอร์พูดถึงลิเวอร์พูดคุณก็ต้องเป็นคนทีมเวิร์ค
เช่นเดียวกับเด็กชายชาญยุทธสิงห์ธรรม

ที่ถือว่าเป็นผู้ชนะในโครงการนี้ที่อายุน้อยที่สุด
ด้วยวัยเพียง สิบสี่ ปีกับ สาม เดือน
แตกต่างจากที่ไทยโดยสิ้นเชิง
แล้วก็ได้รู้ทักษะการซ้อมของประเทศอังกฤษครับ
ต่างครับเรื่องแบบการวอร์มการความมุ่งมั่น
การพลิกตัวการเปิดบอลอย่างนี้ไม่เหมือนกับเมืองไทย
ไหวครับตัวตัวเราเล็กกว่าเขาอีก

ระเบิดสกอร์ผมเห็นอยู่ผมว่าพวกเราชนะสกอร์
คือการมีความสุขกับการเล่นฟุตบอล
มีทัศนคติที่ดีให้กับกีฬาลูกหนัง
ที่พวกเขาเชื่อว่าอาจจะทำให้เด็กไทยหลายคน
เติบโตเป็นนักฟุตบอลอาชีพได้ในอนาคต
จากการเล่นฟุตบอลจะต้องเล่นเพื่อเอาชนะแล้วนะครับ
รู้จักการเล่นฟุตบอลเพื่อความสนุกสนาน
ซึ่งผมเชื่อเหลือเกินว่าน้องเหล่านี้
จะสามารถนำปรัชญาดังกล่าว
เอาไปใช้ในชีวิตการเล่นฟุตบอลของพวกเขาได้

รายงานจากเมืองลิเวอร์พูลประเทศอังกฤษครับ